แม้ว่าตอนนี้จะยังหาศพเสียตุ้มไม่เจอ
ยิงจนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางเนี่ย
แต่ตำรวจบอกว่าต่อจิ๊กซอดูแล้วพยานหลักฐานต่างเนี่ย
มันชัดเจนแล้วเอาผิดได้แน่
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองพบตรลงพื้นที่
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
ไปตั้งแต่วันแรกแล้วบอกว่าจากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
พบว่ากลุ่มผู้ต้องหาร่วมกันวางแผนฆ่าเสียตุ้ม
แล้วร่วมกันลักเอาสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไป
จากนั้นเอาศพผู้ตายไปฝัง แล้วก็ขุดศพขึ้นมา
จากที่ฝังเนี่ยเปลี่ยนเป็นถ่วงทิ้งทะเลเพื่อปิดบังอำพลางคดี
ทั้งหมดทำในวันเดียวกันนะฮะก็คือช่วงกลางดึกสองพฤษภาคม
ต่อเนื่องถึงสามพฤษภาคม ทางคดีตำรวจบอกว่ามีหลักฐานยืนยันนะครับ
ทุ่มสองพฤษภาคมกลุ่มผู้ต้องหาโทรศัพท์มาชักชวนเสียตุ้ม
ให้ไปดื่มเหล้าที่สาราหน้าบ้านหลังเกิดเหตุจากนั้นใช้ปืนยิงเสียตุ้มตาย
แล้วก็ยกศพ ใส่รถ ขับมุ่งหน้าไปทางวัดตะกรบ โดยใช้รถสองคันนะครับ
มีรถคันหนึ่งบรรทุกศพแล้วก็ขับตามหลัง
ส่วนคันหน้าเนี่ยไปเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนวัตกบ
ขับต่อไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนรถนะก็ขับรถนำศพไปฝังดินกัน
จนบ่ายสามของวันที่สามพฤษภาคมจากฝังดินเนี่ย ได้ช่วยกันขุดศพห่อด้วยพลาสติก
แล้วเปลี่ยนเป็นเอาไปทิ้งทะเลนะเอาลงเรือ ใช้เสาปูนสามเสา
มัดติดกับศพแล้วขับเรือไปทางทะเลแบบออกไปถ้าเทียบเป็นเวลาก็เวลานานเลยอะ
ไม่รู้ว่าจะออกไปไกลขนาดไหนแล้วก็ดันศพผลักให้ตกลงไปในทะเล
โดยมีเสาสามเสาเนี่ยมัดติดถ่วงเอาไว้
ถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ เรื่องการลักทรัพย์ด้วย
เรื่องการซ่อนเร้นย้ายทำลายศพอำพลางคดีด้วย
คดีนี้ตำรวจบอกว่าขออนุมัติศาลจังหวัดชัยยาออกหมายจับผู้ต้องหาเจ็ดคนนะครับ
มีนายสุรัตน์เสวตสินอายุสี่สิบสามซึ่งเคยก่อคดีฆ่ามาแล้วสี่คดี
คนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการและอาจเป็นคนยิง
นายคำทรเสวดศิลป์หรือว่านายแน็กอายุสามสิบสองเคยก่อคดีฆ่า
คนนี้ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายศพขุดศพไปทิ้งทะเลด้วยอาจไม่ได้ยิง
แต่คนนี้ให้การว่ายิงนายสุรชัยคงสุขหรือตาชัยอายุ๓๙
คนนี้เคยมีคดีฆ่าคนตายติดตัวคนนี้เคลื่อนย้ายศพนะฮะนายเกรียงไกร
แสงสง่าหรือว่าในเป็ดหรือว่าในเพชรอายุสามสิบสี่เคยมีคดีฆ่าเหมือนกัน
คนนี้ก็ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายศพและเป็นคนที่ขุดศพไปทิ้งทะเลด้วย
คนที่ห้าคือนายเจริญขเชนทองหรือว่าพรอายุห้าสิบเจ็ด นี่มีคดีฆ่าติดตัวเหมือนกันนะ
ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายศพนะฮะคนที่หกนายจิรายุทธ์เสวดศิลป์หรือว่านายโจ้อายุยี่สิบหก
เคยมีคดีฆ่าอีก ตำรวจบอกว่าคนนี้ทำหน้าที่ขับรถนะครับขับรถในการเคลื่อนย้ายศพ โอ้โห
และคนที่เจ็ดนายธิวากรเลื่องสุนทรหรือว่าในบีอายุยี่สิบหกนี่ก็มีคดีฆ่า
นี่ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายฝังศพนะครับ
ตำรวจบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาถือว่ามีพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
ก่อคดีในพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่สุราชเนี่ย
คดีเชื่อมโยงกับคดียาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วย
มูลเหตุจูงใจที่ก่อเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องความขัดแย้งของสองตระกูล
เรื่องผลประโยชน์ในการหากินทางทะเลนะครับทำมาหากินทำอาชีพทางทะเล
เรื่องการเมืองท้องถิ่นด้วยนายสุรัตน์เองหนึ่งในผู้ต้องหา
อยู่ในช่วงการเตรียมลงสมัครนายกอบตตอนนี้จับได้สี่จากเจ็ดนะครับ
ยังหนีอีกสามในสามที่หนีเนี่ยรวมทั้งนายสุรัตน์ที่เชื่อว่า
เป็นคนสั่งการและอาจเป็นคนยิงด้วย การคลี่คลายคดีตำรวจบอกไม่หนักใจนะครับ
มีพยานหลักฐานเอาผิดได้ทุกคนแน่ตอนนี้ก็จะกวาดล้าง
ผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ไปในตัวด้วยเลยนะครับ
ไม่ว่าจะมีอิทธิพลแบบไหนยังไงยืนยันว่าจะจับทั้งหมด
ส่วนการงมหาศพของเสียตุ้มยังคงดำเนินการค้นหาอยู่นะครับ
ตำรวจบอกว่าจะไม่เลิกหานะฮะจะขอความร่วมมือเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างนานา
เพราะคงต้องมุ่งหน้าไปหาในทะเลซึ่งเอาเสาสามต้นเนี่ย
ทวงศพเสียตุ้มไว้ไม่รู้ว่าจะหาได้ยากง่ายอะไรยังไง
คือตอนนี้ก็ยังไม่เจอร่างของเสียตุ้มอะนะคะ ครับ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คุยกับภรรยาของเสียตุ้มอีกรอบหนึ่งค่ะ
นางสาวจินดาราวสินทรัพย์
บอกว่าดีใจที่ตอนนี้คดีคืบหน้า
ตำรวจออกไหมจับผู้ร่วมก่อเหตุแล้วเจ็ดคน
แต่ตอนนี้เธอก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
เพราะยังจับตัวผู้ก่อเหตุได้ไม่ครบเลยนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนภรรยาของเสียตุ้มบอกว่า
โอ้โห รู้จักเกือบทุกคนค่ะ

อย่างในบีหลานของนายสุรัตน์นะคะ
ที่ถูกระบุว่าอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

เถียงกันเรื่องแอบอ้างขายหอย
ในบีเพิ่งจะย้ายมาทำธุรกิจดำหอยคู่กับในแน็ก

ทักไปหาลูกค้าเพื่อขายหอย
เธอเคยสอบถามนะคะถามไปที่แฟนของในแน็ก
และขอให้ในบีหยุดแอบอ้างได้ไหม
มันทำลายความเชื่อใจของลูกค้า

แล้วก็มาเคลียร์ใจกันในคืนวันเกิดเหตุ
ร่วมกับเนี่ยค่ะในเป็ดที่ขู่จะยิงในตั้ม

จะเอากันถึงตายแบบนี้นะคะ
แฟนเราเขายังอุ้มฆ่าได้เลยแล้วเราเป็นผู้หญิงไงเราเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็อยู่กับลูกน้องแล้วก็ลูกลูกเด็กส่วนมากจะเป็นเด็กทั้งหมดเลย

เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเขาคิดยังไงไง

ไม่ใช่แต่ออกในนามของเบาตั้ม
เพราะว่าตั้งแต่หมอตั้มออกมามาซื้อเรือค่ะ
แล้วพี่ตุ้มเห็นว่าตั้มไม่มีงานทำ

เรือหนูจอดสองลำออกสามลำ

ภรรยาของนายสุรัตน์นะคะ
ก็ยังเชื่อว่าสามีของเธอเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ
เชื่อว่าสามีของเธอไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนที่ตำรวจออกไหมจับสามีเธอตั้งหลายข้อหา

มันมาจากแค่คำบอกเล่าของพยานเท่านั้นเอง
บางคนอาจจะให้ข้อมูลในลักษณะใส่ร้ายหรือเปล่า
ใส่ร้ายต้องการให้สามีเธอถูกมองเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า

เรื่องคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
แต่ถ้าตำรวจจะเอาหลักฐานมาแสดงอย่างชัดเจน

ตอนนี้ขอยืนยันว่าสามีเธอไม่เกี่ยว

เพราะเธอบอกว่าสามีไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่หลายคนพยายามจะเชื่อมโยงถึงความขัดแย้งในอดีต

ทำตามที่พยานเขาก็พูดไปเนอะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เพราะว่าเรา

ทีนี้ค่ะทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของตาชัย
ไปคุยกับแม่ของตาชัยนะคะแม่บอกว่าไม่ได้เจอลูกมายี่สิบวันแล้ว
ปกติลูกชายก็จะไปไปมาบ้านแม่กับบ้านภรรยา
รับว่าเป็นเครือญาติกับนายสุรัตน์
แต่ลูกชายไม่ได้สนิทนะคะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ลูกไม่เกี่ยว
ว่าคนที่ให้ข้อมูลเหมือนกับปรักปรำลูกแม่
เหมารวมว่าเป็นตระกูลของคนมีอิทธิพลลักษณะแบบนี้
ส่วนเสียตุ้มเนี่ยแม่ก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำ
นี่นะคะแม่ก็ยืนยันว่าลูกแม่ไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะว่าแม่ ไม่ไม่ได้รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ พบชวนเลยคือแม่อยู่แต่บ้าน แม่เจอก็เกือบยี่สิบวันแล้วแหละถ้ามาเป็นห่วงเขาก็คือเป็นห่วง
หัวอกคุณเป็นแม่นะก็เป็นห่วง ตำรวจก็แล้วแต่ก็ทำเพื่อแม่ไม่ไม่มีนั่น
ค่ะ เชื่อว่าลูกไม่ได้ทำ
ทีมข่าวไปที่บ้านของแฟนในแน็กค่ะ
แต่เจอแม่แฟนนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าแน็กเป็นว่าที่ลูกเขย
กำลังจะแต่งงานกับลูกสาวแม่
แต่มันมีปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้า
ก็เลยไม่ได้จัดงานแต่งงานสักที
แม่บอกว่าจริงแล้วเป็นคนนิสัยดีนะคะ
แน็กเนี่ยพูดจาดีขยันเป็นที่รักของทุกคน
ก็หวังจะสร้างอาชีพให้กับเนี่ยทั้งลูกสาวลูกเขยอะ
ให้ทำมาหากินแล้วก็แต่งงานกัน
แต่หลังจากนี้คือฝันสลายแล้วนะคะ

ก็จะได้คุยกับทีมข่าวของเรานะที่เป็นแฟนกับนายแน็กนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้นะคะ
แต่งงานแล้ว เอาตังค์นั้นมาช่วยกันแต่งงานมา นั่นแหละอย่างนั้นแหละค่ะ ก็คือไหนๆก็จะ
ครอบครัวเดียวกันแล้วแม่ก็เอาคืน
อย่างนี้ป้าก็ตกใจเหมือนกันแหละแม่แม่คือโอนให้

สาวค่ะให้ อ๋อเป็นลูกสาวโอเคนึกว่าเป็น ลูกสาวเขาไม่ได้มามาบริหารที่เรือเลย แต่เขานั่งขายอยู่ที่โน่นแหละ ค่ะเขานั่งขายบอกให้ลูกน้องเอาไปส่งตรงโน้นตรงนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่าล่าสุดนะคะผู้กำกับสภ.ไชยา
แจ้งข้อหานายคำนึงดีมีศรีอายุหกสิบเจ็ดครับ
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะที่ต้องแจ้งข้อหาก็คือ
มันเป็นลักษณะที่ไม่ได้แบบเก็บเรื่องของหลักฐานอะไรเอาไว้ให้
เพราะว่าเคลียร์เรื่องของพยานหลักฐานคราบเลือดคราบอะไรมันหายไปหมดเลย
ออกไหมคะ ใช่แต่แบบหลักฐานมันไม่มีเลยอะ มีคนมายิงกันตายที่บ้านคุณ
แล้วคุณไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ ข้อหาช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ
ครับ ทำลายซ่อนเร้นซึ่งพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี อ่า
ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานขัดพรกฉุกเฉินด้วยคุณให้คนมาดื่มเหล้าอะไรกันที่บ้านนะคะ
รวมกลุ่มกันนะคะตามพรบควบคุมโรคด้วยอะนะคะนี่ค่ะ
แต่เหตุการณ์มันเกิดที่บ้านคุณแล้วแหมทำไมมันเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น
เหลือแต่คราบเลือดนะฮะท่านผู้ชมครับตำรวจกองปราบรามวันนี้นำหมาย
ค้นของศาลจังหวัดเกาะสมุยสองหมายไปตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่หมู่ห้าตำบลบ้านใต้
อำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเลยนะฮะนี่กองปราบนะครับลุยเลยนะครับ
แล้วก็บ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบ้านใต้อำเภอกเกาะพงันเหมือนกัน
หลังจากสืบทราบว่า น่าจะเป็นที่กบดานซ่อนตัวของนายธิวากร
เรื่องสุนทรหรือว่าในบี หนึ่งในเจ็ดผู้ร่วมก่อเหตุที่ถูกออก
หมายจับที่ยังหลบหนีอยู่ค่ะนี่นะฮะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ
คือต้องขอหมายค้นจากศาลก่อนกว่าจะไปถึงนะฮะ
แต่ไม่เจอนะฮะคาดว่าไหวตัวทันหลบหนีไปก่อน
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไปยึดรถของกลางได้หนึ่งคัน คาดว่าเป็นรถที่ ใช้ในการขับไปซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อนะฮะคือถ้าใครเห็นรถคันนี้จำทะบงทะเบียนไว้ได้
คิดว่าไม่ใช่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องทะเบียนถูกสวมหรืออะไรยังไง
ก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ได้ นี่ออกหมายจับเจ็ดคนตอนนี้หนีอีกสามนะฮะ ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ